ข่าวนี้เหมาะกับคุณหนุ่มมาก
ที่จังหวัดปฐุมธานีมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ

ช่วยจับกลุ่มสาวไซส์ไลน์มาให้ผมหน่อย

พฤติกรรมการหลอกของผู้หญิงคนนี้
เขาเล่าให้ฟังละเอียดยิบเลยนะคะ
แต่เอาล่ะเบ็ดเสร็จเงินที่ถูกหลอกไปเนี่ย
ที่บอกว่าจะไปซื้อบริการผู้หญิงไซส์ไลน์เนี่ย
รู้จักกันผ่านออนไลน์เนี่ย
ถูกหลอกไปกว่าแปดหมื่นบาท
หลังจากที่ถูกหลอกเสร็จปุ๊บ
อยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบ

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ประสานกับธนาคาร
เพื่ออายัดบัญชีแล้วก็นำเงินคืนให้ผู้เสียหาย
ช่วงสายวันนี้นะคะผู้ชายอายุสักประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีประสบการณ์ยังน้อย
เดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ที่สพประตูน้ำจุลาลงกรจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาไปแจ้งความไว้แล้วแหละ
เขาบอกว่าอยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มหญิงสาวคนหนึ่ง
หลอกให้เขาโอนเงินให้
เพื่อเป็นค่าซื้อบริการศูนย์เงินไป แปดหมื่นแปดพัน บาท
หลอกให้อยากและจากไปอีกรายแล้ว
ไปแจ้งความไว้กับตำรวจเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
เขาได้เข้าไปซื้อบริการจากหญิงสาว

จากนั้นก็โอนเงินไปครั้งแรกเป็นเงินหนึ่งพัน

หลายชั้นเหลือเกินกว่าจะได้มีอะไรด้วย
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมถามว่าได้เจอสาวเจ้าหรือยัง
ไม่ได้เจอไม่ได้รับบริการไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
เอาล่ะรู้ตัวแล้วถูกหลอกแน่
ที่สุดแล้วตัดสินใจแจ้งบอกว่า
ขอยกเลิกการซื้อบริการทั้งหมด
สิ่งที่ได้มาคำตอบที่ได้รับคือ
ถ้าอยากได้เงินคืนใช่ไหม ต้องจ่ายค่าปลดล็อกบัญชีก่อน

และก่อนที่จะปลดล็อกบัญชีคุณต้องโอนเงินไปอีกสี่ครั้ง
ครั้งละ เก้าพัน บาท ถึง สี่หมื่น บาท
รวมเป็นเงินที่โอนไป แปดหมื่นแปดพัน บาท
เพื่อเนี่ยเพื่อสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแปดหมื่นแปดพันบาทเนี่ย
เพื่อสิ่งนี้เพื่อการนี้ค่ะ
แล้วรูปที่ถ่ายมาเนี่ยส่งมาให้ผู้ที่จะซื้อบริการดูเนี่ย

ใช่เขาหรือเปล่าเนี่ยไปเอาภาพคนอื่นมาโกหกหรือเปล่าเนี่ย

ไม่นานหญิงสาวคนนี้ค่ะก็ได้มีการบล็อกไลน์ของเขา
เปิดปฏิบัติการบล็อกไลน์เลย
ทำให้ไม่สามารถติดต่อกันได้อีกเลยนะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ
พร้อมกับนำหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชี
เป็นภาษาอังกฤษถ้าอ่านผิดขออภัยมาณที่นี้
ของธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
และให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐานแล้วด้วยนี่ค่ะ
นี่คือสลิปการโอนเงินนะคะ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเส้นทาง

มีคนที่โดนหลอกหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีดังกล่าวเนี่ย
หลายลายแล้วด้วยนะคะ
ทุกคนจะได้เงินคืนครับเป็นการคล้ายๆกับว่าหลอก

อีกเก้าพันเพื่อจะปลดล็อกบัญชี
ค่าโอนสลิปอีกหนึ่งหมื่นสองหมื่น
แล้วก็รวมเสร็จสิ้นเป็น
แล้วก็ค่าปลดล็อกบัญชีเป็นอีกสี่หมื่น

ตอนนั้นผมก็รู้ว่าตอนนั้นคือโดนโกง

แต่คือ คือยังไงอะตอนนั้นคือ วิจวิจารณญาณกับสติ
ยังเขาเรียกอะไรเราอยู่ในแบบการโดนหลอกลวง
เราก็แบบว่าอยากเอาโอนเงินเพื่อจะให้เอาเงินมาคืนไง

เป็นคำล่อลวงที่แบบประมาณนั้น
ก็เลย เออตอนนั้นผมก็รู้สึกเออ แย่ละ อือฮึ

ตอนนี้ตำรวจทำหนังสือไปที่ธนาคารเจ้าของบัญชี

เพื่อขอหลักฐานทางการเงินเช่นเรื่องของการโอนเงิน
การถอนเงินเพื่อไปขยายผลต่อ
ไปหาซิว่าต้นต่อและเจ้าของบัญชีคือใคร
เพื่อจับกลุ่มขบวนการเหล่านี้มาลงโทษตามกฎหมายนะคะ